และในตลอดทั้งวันนี้นะครับก็ยังคงมีประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางทยอยกันเข้ามาที่กรุงเทพมหานครกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยนะครับที่ได้ใช้บริการรถไฟแต่ไม่ว่าจะเดินทางมาจากใกล้หรือว่าไกลมีจุดมุ่งหมายเดียวกันมีความมุ่งมั่นเดียวกันนั่นก็คือการถวายความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายติดตามเรื่องนี้
จากรายงานครับ รถไฟขบวนแล้วขบวนเล่านำพาประสบกนิกรจากทั่วสารทิศ
มาส่งที่สถานีรถไฟหัวลำโพงตั้งแต่เช้าจรดเย็น
หลายคนแต่งกายในชุดไว้ทุกข์มาด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น
จะไปพระบรมมหาราชวังเพื่อลงนามถวายความอาลัย
และแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้าย
หญิงวัยใกล้เกษียณสามคนนี้เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตั้งใจที่มาน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยเป็นครั้งสุด

มหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้

ครอบครัวม่วงพุ่ม

บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ให้เก็บไว้ในความทรงจำในฐานะประชาชนที่อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์อย่างร่มเย็นเป็นสุข
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางโดยรถไฟ
เข้ามาร่วมน้อมถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ

เปิดเดินรถไฟสายชานเมืองกรุงเทพปริมณฑล

ไปกลับทุกเส้นทาง หกสิบสี่ ขบวนต่อวัน

เพิ่มขบวนรถเสริมจำนวน หก ขบวนต่อวัน
เส้นทางสุรินทร์กรุงเทพไปกลับ สอง ขบวนต่อวัน
ขอนแก่นกรุงเทพไปกลับจำนวนสองขบวนต่อวัน
และเส้นทางพิษณุโลกกรุงเทพ
ไปกลับจำนวนสองขบวนต่อวัน

ก็ได้มีการเสริมขบวนรถไฟพิเศษฟรีค่ะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางเข้าร่วมถวายอาลัยค่ะ

ในสามเส้นทางคือกรุงเทพนครปฐม
กรุงเทพอยุธยา และกรุงเทพฉะเชิงเทราค่ะ
ไปกลับวันละสี่ขบวนค่ะ
ลินดาอุตมะข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน